มาดูเรื่องนี้กันค่ะคุณผู้ชม
ผมไม่ได้เพื่อนเล่นนะไม่ได้เต็มใจให้มาหลอกนะ

ประกาศตามตัวผู้ชายที่ชื่อว่ากวินพัฒน์ไทยนิยม
เพราะอะไรผู้ชายคนนี้ค่ะ
ปรากฏว่าพอไปถามเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
เปล่าผมไม่ได้สั่งผมไม่ได้สั่ง
อ้าวถูกหลอกเสียทุกอย่างเสียเวลา
เสียเงินค่าอาหารเสียประวัติ
ใช่ หนึ่งครั้งแล้วที่คุณเสียประวัติ
สุดท้ายเสียอารมณ์นี่คุณดูสิ
แดดร้อนอ้าวแบบนั้นต้องมายืนรอนะคะ
นี่จุดเกิดเหตุก็คือบ้านเลขที่๑๒
ซอยเจริญพรตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
น้องผู้ชายที่เป็นผู้เสียหาย
มายืนรอแบบนี้ค่ะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ผู้ชายที่ชื่อกวินพัฒน์ไทยนิยมเนี่ย
พอมาถึงบ้านหลังนี้คือปักหมุดที่บ้านหลังนี้ไง
ที่เขามาส่งเนี่ยบ้านเลขที่บ้านเลขที่สิบสามเนี่ยนะคะ
พอมาถึงปรากฏว่าบ้านหลังนี้เป็นของคุณยุทธนาแต่งวง
เป็นนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ปรากฏว่าเจ้าของบ้านออกไปทำข่าวการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
คุณพงศกรก็เลยโทรไปที่ปลายสายเดิมทีเดียวให้ไว้เนี่ย
ปลายสายที่ชื่อว่าคุณกวินพัฒน์ไทยนิยมคนนี้แหละเป็นคนสั่ง
แต่ไม่สามารถติดต่อได้นะคะเสียเวลาในการจิ้มโทรโทรโทรโทร
สามสิบนาทีอะค่ะก็เลยสุดท้ายต้องแจ้งยกเลิกรายการไปยังบริษัทนะฮะ
คุณพงศกรบอกว่า พี่ครับในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
ผู้ชายที่ชื่อว่ากวินพัฒน์ไทยนิยมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเนี่ย
เขาทำแบบนี้กับผมมาครั้งหนึ่งแล้วนะก่อนหน้านี้สั่งพิซซ่าราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
มาส่งที่บ้านหลังเนี้ยแต่เจ้าของก็ยืนยันว่าไม่ได้สั่ง
น้องเจอเจอเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยไหม ที่นี่ ก็สองครั้งแล้วครับ
ต้องเสียเวลานะ ต้องเสียเวลาอืม แต่แต่ว่าเคนเซิลกับบริษัทได้ใช่ไหม
เราเจอแบบแบบนี้บ่อยนี่ท้อไหมหรือว่า

อยากจะแบบให้สั่งแล้วให้มากินกันมากกว่าครับ
สงสารกันนิดนึงนะผมก็เสียเวลา

ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าวัตถุประสงค์ของลูกค้ารายนี้ต้องการอะไร
จะสร้างความวุ่นวายให้ใครกันแน่
ที่เขาปักหมุดว่าให้มาส่งสินค้า
เพราะฉะนั้นคุณพงศกรวอนเลยขอร้องเลย
ยกเลิกเลิกพฤติกรรมแบบนี้เถอะ